เมื่อวานเนี่ยความช่วยเหลือของรัฐบาลไทยนะครับในการเอาแรงงานไทยที่ทำงานที่อิสราเอลนะ
กลับมาที่ประเทศไทยไฟล์ทที่รัฐบาลไทยช่วยเหลือเนี่ยออกเมื่อวานนะครับเมื่อช่วงตอนกลางคืน
จากเทลอาวีฟซึ่งเป็นเมืองหลวงของอิสราเอลมาถึงไทยครับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
นะครับเอาไปดูบรรยากาศคุณผู้ชมครับ สิบห้า คนนี่คือจำนวนคนที่กลับมาล็อตแรกก่อนนะครับโดยสายการบินแห่งชาติอิสราเอลนะครับ
ออกคืนที่ สิบเอ็ด ตุลาคมคือเมื่อคืนนี้ สี่ทุ่มห้าสิบห้านาทีมาถึงสุวรรณภูมิครับ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาที
แรงงานไทยที่มาวันนี้ครับแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคืออย่างนี้จะมีกลุ่มที่รัฐบาลไทยช่วยเหลือครับคุณผู้ชมสิบห้าคนกลุ่มที่หมดสัญญาจ้างแต่เดินทางกลับมาเองเมื่อวานนี้
คนเดินทางกลับมาวันนี้
พอถึงประเทศไทยนะครับทั้งหมดก็ผ่านกระบวนการขั้นตอนตมครับการตรวจคนเข้าเมือง
มีกลุ่มญาติญาติเดินทางมารอรับนะครับ
ขณะที่ทางรัฐบาลเองรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
คุณปานปรีพหิตธานุกรครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
มีคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณสันติพร้อมพัฒน์
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข

เมื่อวานนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ มีข้าราชการนะครับ

เมื่อวานเดินทางมาแล้วคือมาล่วงหน้านะครับ
มีรองอธิบดีกรมการจัดหางานเดินทางมา ค่ะ
มาดูสถานที่ก่อนนะครับแล้ววันนี้ทางรัฐมนตรีเนี่ยมามาให้การ ต้อนรับนะครับ นะครับ แล้วก็มีการ แถลงสิบห้า แรงงาน ไทยครับ ที่รัฐนั้นอำนวยความสะดวกในการเดินทางกลับมานะครับเดี๋ยวไปดูรายชื่อกันหน่อย ให้ กับผมนะครับท่าน รัฐมนตรีกลาโหม ท่าน รัฐมนตรี แรงงานแล้วก็
มีใครบ้างนะครับมีคุณสมมาแซ่จ๊ะ
คุณจิรายุสุขใสคุณวิมารวงจำปา
คุณกิติพงศ์กิติพงศ์ชัยโก คุณสมบูรณ์แทร่ว่าง
คุณจันดีแซ่ลีคุณสุพิพัฒน์กงแก้ว
คุณสมพรคารบุตรคุณธนศักดิ์จันดำ คุณสถิตพรมอนาถ
คุณไกรสอนบัวฝ่ายคุณนรงชัยลีละครจันทร์คุณวิชัยคำศรีนะฮะ
คุณผู้ชมครับคุณกรัชกรซึ่งเป็นหนึ่งในแรงงานไทย
ที่ได้รับบาดเจ็บคือถูกยิงที่หัวเข่านะ เผาคนแรก
เล่าให้ฟังครับบอกว่าดีใจมากนะครับได้กลับไทย
หน่วยงานช่วยเหลือผู้บาดเจ็บให้กลับมาเป็นชุดแรก
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่ถูกยิงให้ฟังนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
โดนเข้าหัวเข่าคนแรก ผมก็เลยก้มมองคือผมนึกว่าเหมือนก้อนหินโดนนะครับ หรืออะไรกระเด็นใส่ แต่ทีนี้ผมว่ามันไม่ใช่แล้วเพราะคือมันทะลุพึดเข้าไป ผมก็เลยบอก
เพื่อนบอกหมอบหมอบลงเพราะตอนนี้โดนยิงแล้วก็เลยตบรถนายจ้างบอกว่า ให้นายจ้างขับพาพวกผมหนี
ไล่ยิงตามไปจน ไกลสม
สองนี่คือหมอบอยู่ในตัวถังรถ
ก็โดนยิงทะลุตัวถังรถเข้ามา

แต่ทีนี้นายจ้างขับรถหนีไปถึงในหมู่บ้าน

ญาติพี่น้องเขาก็ช่วยพวกผมเข้าไปในที่
ที่หลบภัยเขาครับ แล้วก็เขาก็ให้โทรหารถหน่วยกู้ชีพมารับเพื่อนแล้วก็พวกผมไปโรงพยาบาล เนี่ยครับ
ก็มีการเปิด เผยนะ ครับถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นั่นด้วยนะครับ เข้า หัวเข่าคนแรกผมก็เลย
นอกจากนี้ครับมีคุณชินไทยสันเทียนะครับแรงงานซื้อตั๋วเครื่องบินกลับมาเอง
เปิดเผยเพิ่มเติมครับ เรื่องของการจัดการศพในพื้นที่บอกว่าผู้เสียชีวิตในพื้นที่สู้รบ
ห้องเย็นครับยังไม่มีการเคลื่อนย้าย
เพื่อจะรอการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลต่อไป

เพื่อยืนยันตัวบุคคลติดตัวไปด้วยนะครับ
ลำนี้ที่อยู่น่านฟ้าของสุวรรณภูมิ เรื่องศพของ ผู้เสียชีวิตนะครับทุกสัญชาติ ยกเว้นอิสราเอลเขาพิสูจน์ตัวตนง่ายเขาจะทำพิธีกรรมทางศาสนาของเขาเลยทีนี้เป็นต่างชาติไทยเวียดนามฟิลิปปินส์พม่าลาวพวกนักศึกษาอะไรถ้ามีหรือว่าเป็นฮามาส
เขาจะใส่ถุง แล้วก็มัดเข่า
เอาไปไว้รวมกันแยกจากคนบ้านเขา
แล้วก็เป็นห้องเย็น ยังไม่มีการเคลื่อนย้าย

แรงงานไทยทั้ง สิบห้า คนคุณผู้ชมรถบัสคันนี้นะครับ

เดินทางไปตรวจคัดกรองที่สถาบันบำราชนราดูล

แต่ว่าแรงงานไทยที่ซื้อตัวกลับมาเอง
นั้นก็แยกย้ายกันกลับภูมิลำเนานะครับ ค่ะ

ใช่นะ สำหรับคนที่รัฐบาลนำกลับมา นะครับ
ก็เข้าสู่ขั้นตอนของการกักโรคก่อนนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวก็คงจะได้ทยอยกลับภูมิลำเนาต่อไป